ช่วงนี้หลายพื้นที่ก็ยังประสบกับปัญหาน้ำแล้งอยู่นะคะ
ที่ตากค่ะเขามีการจัดกิจกรรมกันคุณผู้ชมไหนเอาแรงนักใช่ไหม
เอาแหมาลงทะเบียนเลย มาแข่งกันจับปลาหารายได้
ใช่ค่ะคือไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนอะในว่าน้ำมันแรงอะค่ะ

ซึ่งเขาจัดเป็นกิจกรรมโดยอบตและคณะกรรมการหมู่บ้านค่ะ
ตั้งใจจะหารายได้ไปซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยตามสระ
แล้วก็อ่างเก็บน้ำต่างในโครงการเลี้ยงปลา เก้าหนึ่ง
โดยชาวบ้านที่ต้องการจับปลาเนี่ยนะคะต้องรวมกลุ่มกันนะ
ต้องมากันสามคนพร้อมกับแหนหนึ่งปาก

ชาวบ้านก็แห่มาลงทะเบียนกันเยอะเลยค่ะ

กลุ่มหนึ่งสามคนสองร้อยสี่สิบคน
ได้เงินเข้าหมู่บ้านไปแล้วแปดหมื่นบาทค่ะ
พอลงทะเบียนเสร็จชาวบ้านก็ลงจับปลาท่ามกลางอากาศร้อน

ลงไปจับปลากันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ
แล้วแต่ละกลุ่มเขาก็ได้ปลามาเยอะเหมือนกัน

เพราะช่วงนี้ทำอะไรได้ก็ต้องทำไปก่อน

เป็นกิจกรรมของคนในหมู่บ้านชุมชน

ตั้งตั้งวงกินปลาย่างต่อ นะครับ